ค่ะเปิดด้วยอาจารย์เวทินก่อนค่ะต่อเลยค่ะอาจารย์
จริงแล้วเนี่ยในหลักคิดของผมเองนะครับ
ผมไม่ได้มีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะอาจจะอาจจะพยายามเข้าใจหลักการกว้างๆแต่ผมว่าหนึ่งคือกฎหมายที่มีอยู่นะฮะปรับ
อาจจะดีไม่ดีก็ต้องว่ากันไปนะฮะมีปัญหาในทางปฏิบัติเรื่องการบังคับใช้ก็ต้องว่ากันไปแต่กฎหมายถ้ามีอยู่ก็
ก็ถ้ามีการกระทำผิดก็ต้องบังคับใช้กฎหมายนั้น
คือต้องใช้กฎหมายคือไม่ใช้เนี่ยคงยังไม่ได้นะ
ส่วนใช้แล้วมีผลไม่ดีหรือว่าใช้ไม่ดี
ก็ต้องมาว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ

คุณจะนำเรื่องนี้เนี่ยไปสู่การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือการแก้ไขอะไรอย่างไร
แต่กฎหมายก็ควรจะต้องถูกบังคับใช้กฎหมาย
ไม่งั้นคือผมคิดว่าจริงส่วนตัวนะครับ
คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยกฎหมายเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้
คือจริงเรื่องนี้นะไม่ต้องมานั่งเถียงกันเรื่องยกเลิกไม่ยกเลิกแก้ไม่แก้
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยถ้าเราไม่มีความคิดถูกไหมฮะ
นี่พูดแบบยิ่งยิ่งกฎหมายก็เปรียบเทียบไปก็เหมือนศีลถูกไหมฮะ
ไม่รักไม่ขโมยไม่ฆ่าคนไม่ไปประพฤกษ์ล่วงละเมิดทางเพศอะไรแบบนี้นะฮะ
คือถ้าเราไม่คิดที่จะไปทำผิดถูกไหมฮะ
สมมุติว่าเราไม่คิดที่จะไปด่าใคร นะฮะ
ผมไม่คิดจะไปว่าคุณจอมขวัญไม่คิดจะไปว่าน้อง
ไม่คิดที่จะไปว่า ถึงใครก็ตามไม่ว่าจะอยู่ในระดับไหนถูกไหม
แล้วถ้าทุกคนเป็นแบบนี้หมดนะฮะ
สุดท้ายแล้วไอ้กฎหมายที่มีมันก็มันก็อยู่ในสภาพที่
ก็ไม่รู้จะมีไปทำไมเพราะคนสังคมแต่ละสังคมคือ
เราก็ไม่มีความคิดให้ร้ายต่อกันอะไรแบบนี้

นี่ผมพูดหลักการอาจจะดูเป็นเป็นนามธรรมไปหน่อย
แต่ผมว่าจริงแล้วเนี่ยกฎหมายมันมีเพราะว่าเราคุมให้คนมันไม่ว่ากันไม่ได้
แต่นี่ถ้าไม่ทำตามกฎหมายถ้าไม่ใช้กฎหมาย
มันจะยุ่งกันนะสังคมมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยนะฮะเขาเรียกอนาธิปไตย
อันนี้ที่อาจารย์บอกเนี่ยเรียนตัดประเด็นเรื่องของคนที่เสนอให้ยกเลิกทิ้งนะคะ
แต่อันนี้เราพูดถึงในข่ายที่พูดถึงว่าถ้ายังมีอยู่แล้วก็อาจจะมีคนเสนอแก้ไขเฉย
เรียนตัดเรื่องกรณียกเลิกทิ้งนะคะเพราะว่าต้องให้คนยกเลิกมาพูดเอง
เพราะมันยังมีอยู่ไงฮะมันถึงต้องใช้ ถ้ามีการทำผิดซึ่งมันเกี่ยวเนื่องถูกไหมฮะเนี่ยแค่นั้น ทนาย

คือขออนุญาตไป ต่อกับประเด็นอาจารย์นิดนึงอะค่ะเรื่องเรื่องคำพูดของคุณประยุทธ์เมื่อวันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ย
ประเด็นก็คือว่าจริงแล้วกฎหมายเนี่ยคือกฎหมายเป็นบรรทัศน์ต่ำสุดอะค่ะ
คืออาจจะแบบบังคับให้ทุกคนรักษาศีลเนี่ยเป็นไปไม่ได้ก็คือกฎหมายเป็นมาตรฐานต่ำสุดที่เราอยู่ด้วยกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย กฎหมายอันหนึ่งคือหัวใจของกระบวนการยุติธรรมก็คือว่า
ศาลเนี่ยต้องมีความเป็นอิสระและเป็นกลางการที่คุณประยุทธ์พูดออกแบบนั้นเนี่ย
วันที่สิบห้ามิถุนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่งเลย

คือคุณประยุทธ์กำลังบอกว่าศาลไม่อิสระ ในในอีกทางหนึ่งนะคะ
ผมอธิบายให้ฟังครับผมอธิบายเพราะว่า
ขอขออนุญาตค่ะ อ่าก็ก็ อาจารย์

อันนั้นเป็นประเด็นนั้นก็คือก็คือจริงแล้วคุณประยุทธ์ไม่สมควรพูดแบบนั้น
ยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะเอ่อประเด็นที่สองก็คือว่า
คืออย่างที่ผ่านมาคือการลงหนึ่งหนึ่งหกแทนหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย
คือมันเกิดขึ้นในช่วงสองสามปีที่ผ่านมานั่นแหละ ค่ะ
โดยปกติเวลาที่เราจะต้อง ต่อสู้คดีอะค่ะ

เราต้องรู้ว่าเราจะสู้คดียังไง

แล้วเราก็ต้องสู้องค์ประกอบว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบกฎหมายอย่างนั้น
แต่ว่าคดีนั้นที่พูดถึงเนี่ยฟ้องหนึ่งหนึ่งสอง
แต่เราก็สู้ตามหนึ่งหนึ่งสองว่ามันไม่เข้าองค์ประกอบไม่ได้กระทำความผิดอะไรอย่างนี้

ไปถามมหาวิทยาลัยไหนก็ได้
คณะนิติศาสตร์ว่าอันนี้คือผิดหลักการ

อย่างน้อยช่วงห้าหกปีเนี่ยสถานการณ์มันไม่ได้บรรเทาเลย คือมันอาจจะมีการบัง
ใช้กฎหมายอย่างอื่นแทนแต่ว่าตัวเลขที่คนที่มาพูดอย่างเงี้ยมีอยู่ตลอดเวลา
แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเราจะใช้เมื่อกฎหมายยังมีอยู่เนี่ยเราจะใช้ยังไง
อันนี้ก็ขอเรียกร้องไปถึงเพื่อนร่วมวิชาชีพตำรวจศาลอายการนะคะ
ว่าให้คุณยึดหลักกฎหมายในการที่จะดำเนินคดีกับคน
แล้วก็คุณสามารถช่วยบรรเทาสถานการณ์ได้
แล้วอีกประเด็นนึงก็คือว่าเรื่องนี้พอมันถูกจำกัด
มันพูดไม่ได้แล้วมันถูกถูกจับจ้องเนี่ยจริง
จริงเวทีที่มันควรจะกลับไปพูดและเถียงกันให้จบได้เนี่ย
ควรจะต้องกลับไปพูดกันที่สภาค่ะคือคือสอสอก็ควรทำหน้าที่บทบาทตรงนี้ด้วย
แล้วก็อีกอันหนึ่งประเด็นสุดท้ายแล้วสั้นเลย
คือการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ใช่การล้มเจ้า
มันเป็นการพูดเรื่องของกฎหมายเรื่องความคุ้มครองเรื่องการบังคับใช้
แต่มันไม่ใช่การเรียกร้องว่า ไม่ควรมีสถาบันกษัตริย์เป็นคนละประเด็นค่ะ
อยากให้เราใช้วุฒิภาวะในการพูดคุยกันให้ตก